นคลับนุ๊กปายนะคะมารวมตัวกันตรงนี้นะคะแล้วก็ตบมือเลยค่ะ
ตบมือให้กับความขยันสุดยอดของหนุ่มนุกธนดลนะคะที่ล่าสุดค่ะตั้งใจทำงานเก็บเงิน
เตรียมซื้อบ้านหลังใหม่ที่กรุงเทพ
คือต้องบอกว่าหนุ่มคนนี้เขามีบ้านที่ต่างจังหวัดแล้ว
นะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยค่ะหนุ่มนุ๊กเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่า
คือตอนนี้ตั้งใจจะมาซื้อบ้านที่กรุงเทพนะคะ
เป็นบ้านพักที่ระหว่างที่มาทำงานที่กรุงเทพเนี่ยต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องเทียวไปเทียวมาระหว่างกรุงเทพขอนแก่น
เพราะว่าพี่น้าเนี่ยแฟนคลับเขาเป็นห่วง
เรื่องความปลอดภัยในการขับขี่ในการเดินทางเนี่ยค่ะ

แล้วก็อยู่ใกล้ติดกันเลยด้วยความที่สนิทกันค่ะ
แม้จะคนไลฟ์สไตล์นะคะแต่แค่รู้ว่า
บ้านนุ๊กกับคอนโดปายอยู่แถวเดียวกัน
พี่เอฟซีก็ใจฟูกันแล้วล่ะค่ะ
ฟังเสียงหนุ่มนุกธนดลคนโก้หล่อจริงๆค่ะ
นุ๊กค่อนข้างที่จะมีงานอยู่ในกรุงเทพ

ถ้าซื้อไว้ในกรุงเทพก็น่าจะไม่ได้เที่ยวไปขอนแก่นไงไป
ไปรู้สึกว่าเขาจะมีคอนโด

คือมันมันคนละไลฟ์สไตล์กันไปมันจะชอบคอนโด

แต่นุ๊กชอบบ้านนุ๊กชอบปลูกต้นไม้อะไร

นะคะน่ารักมากแล้วแฟนใน เอฟ ซี ในติ๊กต๊อกนะคะ

อ้าว มีมาฝากหรือเปล่า

บ้านที่ต่างจังหวัดก็คือ แปดสิบแปดทับ

แปดแปดอีกแล้วเพราะว่าแปดแปด

น้องบิวนัทพลพระเอกช่องเจ็ดนะคะ

เรื่องฟิตแบ็คหนังปรานีที่หนุ่มนุ๊กเขาเล่นเนี่ยค่ะ

หลายคนบอกว่าอุ๊ยไม่แบบแป๊กหรือเปล่าไม่นะคะ
คือแฟนเนี่ยเข้าไปติดตามกันเยอะมากนะคะ

ติดตามผลงานใหม่ที่นุ๊กเตรียมประชันบทบาท

ก็คือกล้องห้วยไร่แล้วก็เบิ้ลปฐุมราช
สนุกแน่นอน เตรียมมาเจอกันแล้วนะคะ

กับกระแสนุกธนดลฟีเวอร์ได้เลยค่ะ

ก็รู้สึกว่าชอบชอบที่
เฮ้ยยุคเก้าสิบเราไม่เคยเห็นแบบนี้นานแล้ว

เขาแบบวันที่ไปสัมภาษณ์คือทุกวันเขาหล่ออยู่แล้ว

เขาดูออร่ามากเลยอดชมไม่ได้
เขาหล่อเขาน่ารักมากเลยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะคงถูกใจ เอฟ ซี กันนะคะ